อีกเรื่องหนึ่งละกัน พูดถึงตำรวจขอไปตำรวจไซเบอร์บ้าง
อันนี้ก็เข้ามาดีนะก็คือบอกว่ามาเตือนภัยให้ค่ะ
บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะระวังเลยอาจจะมีการถูกหลอกได้นะคะ
คือประชาชนระมัดระวังด้วยว่าจะถูกหลอก
ว่ามีการแจกตั๋วเครื่องบินฟรีแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยอ้าว
จะถูกดูดเงินหมดบัญชีไปเลย
เอาอีกแล ว นั่น้ นั่น นั่นนั่นตำรวจสืบสวนนะคะทางด้านของเทคโนโลยีเปิดเผยบอกว่า
มีมิจฉาชีพนะคะคุณคะอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านสายการบิน
บอกว่าคุณเป็นผู้โชคดี แล้วก็สามารถที่จะรับคูปองเที่ยวฟรีได้โดยกดลิงก์อะ
เราก็เข้าไปกดทีเดียวแล้วเพิ่มการเป็นเพื่อนกับเขาทางแอปพลิเคชัน
จากนั้นนะคะคุณอันนี้เลยมันจะเป็นวิธีการของเขาแล้ว
ก็คือว่าจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะโทรศัพท์กลับมาหาคุณ
แล้วก็บอกให้คุณเนี่ยได้มีการติดตั้งแอปพลิเคชันขึ้นมา
เป็นแอปพลิเคชันของสายการบิน แหมเราก็อยากได้ตั๋วเครื่องบินฟรีเนาะ
เพราะฉะนั้นก็ถามเลยว่าจะมีการให้ข้อมูลส่วนตัวไป
คุณก็ต้องกรอกไปนะคะแล้วก็มีการที่จะต้องให้ข้อมูล
ทางด้านการเงินด้วย คุณก็อาจจะต้องให้เขาไป
แล้วก็ให้สิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงข้อมูลต่างๆ
ตรงนี้แหละค่ะก็จะทำให้พวกมิจฉาชีพสามารถที่จะ
เชื่อมต่อระบบเข้ามาแล้วก็ควบคุมจอหน้าโทรศัพท์ของเราได้เลย
มันทุกวันถึงขนาดไหนแล้ว มันดูดข้อมูลไปหมดเลย ค่ะ

ถูกเพราะเราอยากจะได้ตัวเครื่องบินฟรีใบเดียวเท่านั้นเอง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

เขาบอกประสานกันแล้วแบบไอ้นั่นมันดูดดาราไปหมดเลยอะ อ๋อ
นี่ยังยังไม่จบนะคะฟังไว้เป็นความรู้นะคะ
เพราะว่าจากนั้นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ทางด้านของมิจฉาชีพจะสังเกตค่ะ
ว่าเราเนี่ยหรือที่เราเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
ใช้ธนาคารอะไรมีเงินในบัญชีเท่าไหร่
แล้วก็จะจดจำรหัสผ่านที่เรากดใช้ค่ะ
เพราะเขาสามารถเข้ามาควบคุมหน้าจอโทรศัพท์ของเราได้ไง

รวมไปถึงว่าแอปพลิเคชันของธนาคารของเราที่ใช้อยู่เนี่ย
รหัสอะไรใช้แอปพลิเคชันอะไรต่างรู้หมดเลย
จนกระทั่งเขาก็ฉลาดนะ

แล้วมิจฉาชีพนั้นจะ เชื่อมต่อเข้าไป
แล้วก็ดูดเงินจากบัญชีของเราออกไปเลย
โดยที่เราไม่รู้ตัว อะไรเลย ไม่รู้ตัวอื
ระมัดระวังนะคะอย่านะคะ
ตั๋วเครื่องบินใบเดียวเท่านั้นเอง
อาจจะทำให้เงินในบัญชีของคุณหายไปหมดเลยค่ะ
รู้ไหมที่เขาส่งมามันมันท็อปฟอร์มกว่านั้นนะ

ซื้อตัวบิสเน็ตค้าซื้อแถมซื้อใบแถมใบ

มันแบ่งมันรู้ถึงขนาดว่าทุกวันนี้
รู้ถึงขนาดว่าคนอะแต่ละคนอะ
ถ้าสมมุติแบบว่าเวลาที่เขาดูดเบอร์โทรศัพท์ไปปุ๊บ

แล้วก็จะส่งโปรโมชั่นแบบให้ตรงกับคนด้วยนะ อ่าได้
สร้างความเชื่อเข้าไปอีก ข้อมูลคือยุคนี้มันคือยุคของข้อมูลคือยุคของ Data
คือมันยิงตรงเข้าถึงเราได้แบบตอบโจทย์ตรงจุดอะ
ที่เรายังไงก็ต้อง ว้าว ชอบ ใช่หลงเชื่อมันหรืออะไรแบบ
โอ้น่ากลัว ซึ่งวันนี้ก็แบบว่า วันนี้เขาถึงขนาดว่าจะต้องทำยังไงรู้ไหม
เขาจะต้องเอาพวกที่แฮ็กข้อมูลเก่งมาแข่งกันเลย
โดยมีเงินรางวัลเนี่ยสิบล้านยูเอส

จำกัดไว้เลยว่าแต่ละคนแต่ละคนมันแฮ็กข้อมูลกันยังไง

ถูกเพราะว่าวันนี้ถึงขั้นจะต้องแข่งแฮ็กข้อมูลกันแล้ว
อะ ใช่ เพื่อที่ดึงมาทำงาน

มันพัฒนาไปไกลกว่าการเขียนข้อมูลอีก
ใช่เห็นด้วยล่าสุดเพิ่งดูหนังไป
ฉลาดมากมีความรู้สึกตัวเองฉลาดอะ

แล้วมันก็มีอย่างนั้นจริงในชีวิตจริงของเราไปแล้ว
วันนี้เอาคนแฮ็กข้อมูลมาแข่งกันเพื่อชิงเงินรางวัลแบบ

บางทีเขาบอกพวกโลเทคจะปลอดภัยกว่าพวกไฮเทค

ล่าสุดเนี่ยมีนักเรียนคนหนึ่งอายุประมาณสักเกือบ

เพราะไปที่ธนาคารธนาคารบอกไม่ต้องห่วงโทรศัพท์อันนี้

ก็แหมความกลัวนะบางทีมันก็ทำให้เราแบบสบายใจขึ้นนะ
อย่างพวกเรายุคที่แบบว่ากึ่งกึ่งเก่ากึ่งใหม่อะ
นั่นแหละเขาบอกเป็นจุดจุดที่อ่อนแอที่สุด

มีอะไรคุณต้องบอกดิฉันมั้งนะ

ได้เบอร์ดาราไปเต็มดารามาถึงโดนกันหมดนี่ไง
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป